ชอบมากอย่างนั้นต้องช่วยอุดหนุนชาวสวน

สงการนี้ซื้อมะม่วงไปฝากคนอื่นก็ได้

เพราะว่าชาวสวนมะม่วงเขาบอกว่า
รวมตัวกันเอามะม่วงพันธุ์ต่างกว่าสองตัน

ที่ตลาดกลางรับซื้อมะม่วงที่สุพรรณบุรี

แต่เขาบอกว่าไม่คุ้มค่าการลงทุน
เพราะไปซื้อหน้าสวนกิโลละเท่าไหร่ผมให้ทาย

กิโลละบาทกิโลละสองบาทครับคุณผู้ชมฮะ
ซื้อหน้าสวนที่สุพรรณบุรี
มะม่วงหนึ่งกิโลถูกกว่ามะนาวหนึ่งลูก
เขาก็เลยทิ้งดีกว่านะ
เนี่ยฮะ ที่ตลาดกลางรับซื้อมะม่วงนะครับตำบลวังยางอำเภอศรีประจันนะครับ สงสารชาวสวนที่สุด
ชาวสวนมะม่วงในพื้นที่สามจังหวัด
สุพรรณบุรีอ่างทองสิงห์บุรี
มารวมตัวกันเอามะม่วงมากว่าสองตันมาเททิ้ง
คือราคาปีนี้มันตกต่ำสุดผลผลิตไม่ดี
ทุกวันนี้ชาวสวนลำบากครับข้าวของอื่นก็แพง
แต่ผลผลิตจากสวนมะม่วงราคาเขาบอกต่ำเตี้ยเรียดินเหลือเกินนะฮะ
ชาวสวนมะม่วงเล่าบอกว่าปีนี้ลงทุนเยอะแต่ขายไม่ได้อะ
ตอนนี้กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแทนข้าวแล้วโอ้โหบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแพงนะ
คือเขาบอกไม่ขึ้นราคาใช่ไหมแต่ผมไปซื้อวันก่อน
ห่อมันแฟบลงไม่รู้ทำไม
ชาวสวนมะม่วงบอกลงทุนเป็นแสนแต่ขายได้หลักพันอะ
ตอนนี้ปุ๋ยเนี่ยแพงยาก็แพงยาคือยาฆ่าแมลงนะ
แพงทุกอย่างฝากถึงท่านนายกหน่อยได้ไหม
ทำโครงการอะไรที่ช่วยชาวสวนมะม่วงหน่อยได้ไหม
ใช่ให้ฝากถึงท่านนายก ให้ลงมาดูชาวสวนบ้าง
ประชาชนเดือดร้อนยังไงนะ ในเมื่อท่านช่วยเหลือชาวนาได้ ท่านต้องช่วยเหลือชาวสวนได้ เพราะชาวสวนนี่มะม่วงก็ขายไม่
ได้ลงทุนก็เยอะโลละบาทสองบาทแต่ก็ไม่มีคนซื้อแต่ชาวสวนไม่
มีส่วนต่างอะไรเลยขึ้นทะเบียนก็ไม่ได้ ข้าวโพดขายไม่ได้ก็คือตายอย่างเดียว ขอฝากเถอะ
โลละบาทสองบาทก็ไม่มีคนซื้อทิ้ง
กันอย่างเดียวของก็แพงน้ำมัน

ก็ขายไม่ได้ อืม

เอาราคากลางนะที่หาซื้อกันได้ตามตลาดใหญ่นะ
น้ำดอกไม้สีทองเกรดส่งออก
ราคาสูงสุดกิโลกรัมละหกสิบถึงเจ็ดสิบบาท
ตอนนี้ลดลงเหลือกิโลกรัมละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทครับ
ส่วนฟ้าลั่นน่ะฟ้าลั่นเอาเขียวเสวยนี่ผมชอบกิน
ปีนี้ราคาตกต่ำมากเกรดส่งออกเหลือเพียงกิโลกรัมละ
โอ้โห สามถึงสี่ บาทคุณผู้ชมฟังไม่ผิด

สามถึงสี่บาทไม่มีอืม
โอ้โหลูกขนาดกลางเหลือ กิโลกรัมละบาทถึงสองบาท ค่ะ

คือไอ้การมาเททิ้งอย่างนี้ชาวสวนไม่อยากทำหรอก

ดิฉันว่าสุดทางแล้วคือเขาแปรรูปไม่รู้จะแปรรูปยังไง
แล้วแปรรูปก็เพิ่มต้นทุนแล้วขายไม่ได้
มันถึงต้องมีการเอามาเทมันเป็นสัญลักษณ์มากกว่าด้วยนะคะ
ใช่เนี่ยคุณวรพรพูดถึงเรื่องการแปรรูป
บางคนบอกว่าอะไรเยอะก็แปรรูปเลย

ทุนแล้วตลาดก็ยังไม่รองรับด้วยนะคะ
ไอ้ตังค์จ่ายค่ายาเดิมยังไม่หมดเลยจะไปซื้อมาลงทุน
อันนั้นก็ช่วยกันหน่อยแล้วกันนะครับ ฝากผู้ที่เกี่ยวข้องด้วย
รัฐมนตรีพาณิชย์รัฐมนตรีเกษตร

ก็ต้องวางแผนเผื่อเกษตรกรด้วยนะคะ